คุณผู้ชมหลังจากที่หลายฝ่ายพยายามเรียกร้องให้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพักพลังประชารัฐออกมาร่วมดีเบต
เวทีดีเบตที่มีการจัดขึ้น

ที่นายกตอบคำถามเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ

ไม่กลัวหรอกเนาะอันนี้ต้องดูที่เวทีดีเบตวันนี้มันเป็นยังไงล่ะ นะก็โจมตีกันซะส่วนใหญ่สาระถะก็ไม่ค่อยมีนะ เสร็จแล้วก็เถียงกันตอนต้นและตอนปลาย
นโยบายก็ไม่มีใครสนใจแล้วล่ะ เพราะตอนแรกก็ไปอินกับเรื่องที่ว่าคนโน้นโจมตีคนนี้นะ เล่นกระทรวงนี้กระทรวงโน้น นี่
ไม่ใช่การดีเบตหรอกไปดูดีเบตต่างประเทศเขาดีเบตกันยังไงนะ

ไม่โกรธแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะคะ
ไม่โกรธถ้าเกิดว่าใครพยายามที่จะกระตุ้นกระตุ้น

วันนี้ตัวเองยังทำงานอยู่
ไม่อยากไปนั่งประดิษฐ์ประดอย

ส่วนตัวมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน
เพราะรัฐบาลทำงานตามนโยบายหลัก สิบเอ็ด ด้าน
แก้ปัญหาในวาระสำคัญและวาระแห่งชาติ
ทั้งหมดถือเป็นการแสดงฝีมือ
และวิสัยทัศน์อยู่แล้ว
ไม่รู้ล่ะแต่ว่าคนตอบคำถามได้ดีที่สุด
คือประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
เห็นด้วยกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดหรือเปล่า
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะไปดูกันหน่อยนะคะ
นายจตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
บอกว่าพูดถึงกรณีที่กรกตระบุ
ว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

แต่คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
เป็นห่วงว่าผลเอกประยุทธ์ไม่เหมือนแคนดิเดตนายกท่านอื่น

และจำเป็นที่จะต้องวางตัวเป็นกลาง
ซึ่งเป็นความเห็นที่แปลกประหลาด
มากว่าแคนดิเดตนายกจะวางตัวเป็นกลาง

พลเอกประยุทธ์ไปดีเบตหรือไปพูดนโยบาย
จะเป็นการพูดนโยบายของผลเอกประยุทธ์เอง
หรือเป็นนโยบายของพักพลังประชารัฐ
เหมือนกับว่าไม่มีความเกี่ยวพันกัน
โดยอ้างว่าไม่เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐ
ถือเป็นการแสดงความเห็นที่แปลกประหลาดมาก
เพราะว่าพักพลังประชารัฐเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ส่วนคุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ถูกถามเรื่องของเกี่ยวกับพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ย

แต่ท่านก็ตอบหลายครั้งเหมือนเช่นเดียวกัน

ว่าอยากให้ทุกคนที่อาสาเข้ามาทำงานได้แสดงวิสัยทัศน์
เพราะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพื่อประโยชน์กับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งในอดีตเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับการที่ไม่ออกไปดีเบต ก็คือในช่วงรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์
ไทยตอนนั้นก็ไม่ยอมมาดีเบตด้วย ส่วนตัวเองเนี่ยคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ได้กลัวการดีเบตหรอก
และก็อยากให้มองถึงการสร้างมาตรฐานการเมืองมากกว่านี้ด้วย
ว่าทุกคนจะต้องออกมาดีเบตนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้กำลังลุ้นว่า
คณะกรรมการที่จะมาเป็นผู้สัญหาวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภา
หรือว่าสวจะมีใครบ้าง
คนที่มาเป็นประธานคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

และขึ้นทะเบียนสำรองไว้อีกห้าสิบคน
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยมีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะผู้สื่อข่าวถามเรื่องของรายชื่อคณะกรรมการสรรหาพลเอกประวิตรบอกว่าไม่จำเป็นต้องรู้ยืนยันมีตัวแทน
จากหลายสาขาวิชาชีพ
และจะไม่เอาทหารใกล้เกษียณอายุราชการมาเป็นสว
แน่นอนนี่เป็นคำตอบนะคะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ

มีการโจมตีในประเด็นการเลือกสวว่า
ตั้งมาเองแล้วก็เอามาเลือกนายกรัฐมนตรีและพรรคพลังประชารัฐ
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็แล้วแต่สื่อจะคิดนะ
สื่อจะให้เลือกอย่างไรนี่เป็นคำตอบทั้งหมดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ
ขณะที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มีวาระพิจารณาพรบข้าววันนี้
พลเอกมารุธปัชโชตะสิงห์ประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมาย
ยืนยันว่าประธานสนชได้สั่งถอนร่างกฎหมายออกจากวาระการประชุมแล้ว
และควรให้เป็นดุลพินิจของสภาที่จะเกิดขึ้นหลังจากมีการเลือกตั้งแทนนะคะ